สาวบราเซลคนหนึ่งถึงกับน้ำตาร่วงน้ำตานองหน้าเลย
ดีใจเพราะว่ามีคนไทยเก็บกระเป๋าของเธอได้
แล้วก็เอามาคืนให้เธอบอกเธอทราบซึ้งใจมาก
จนกระทั่งแบบน้ำตาไหลเลยค่ะ

เที่ยวเมืองไทยค่ะแล้วก็นั่งรถตู้ไปเที่ยวตลาดน้ำอำภาวา
แล้วก็ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ลูกหลานมาเต็มไปหมด

พระรามสองปรากฏว่าเนี่ยซื้อของซื้อของคือมันหยิบของออกมาเยอะใช่ไหมคะนางพอลล่าลืมซองใส่ธนบัตรวางไว้หน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะเนี่ยคือมากันหลายคนน่ะลูกก็วุ่นอะหยิบของจ่ายอันนั้นหยิบอันนี้ครบหรือยัง

ก็ง่วนกันอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่ารีบด้วยหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็เป็นจุดพักรถถูกไหมคะก็อาจจะต้องเดินทางกันต่อ
ก็ซื้อของซื้อของกันไปแล้วก็ลืมซองใส่เงินเลยอะค่ะ

เสร็จปุ๊บนางสาวพรไพรินศรีสดพนักงานร้านมินิมาร์ทเนี่ยแหละค่ะ
เห็นน่ารักมากนะรีบเอาไปคืนเลย
คุณผู้ชมลูกศรสีแดงเนี่ยคือซองใส่เงิน
เนี่ยเขาลืม เดินออกไปเลย ครับ
ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอกใจนะหมายถึงว่าเจ้าของเงินอะนะ
และเนี่ยค่ะพนักงานคนไทยของเรานะคะนางสาวพรไพริน
ก็รีบเอาซองนี้ไปให้กับตำรวจโรงพักเมืองสมุทรสงคราม
ตรวจสอบดูเนี่ยนะคะเป็นเงินสกุลเงินบาทก็มี
เงินดอลลาร์ก็มีรวมแล้วเนี่ยแสนบาทค่ะ

รถตู้เองก็เป็นรถตู้ที่ว่าจ้างมาจากบริษัทแบงคอกเจอร์นี่จำกัดนะคะ
ก็เลยประสานกันเลยทั้งบริษัทรถตู้ทั้งหลายที่
ก็รู้มาว่าอ๋อตอนนี้นางพอล่าเดินทางไปที่กระบี่แล้ว
รีบประสานไปยังโรงแรมที่พักเพื่อสอบถาม
ก็เลยนัดรับทรัพย์สินคืนกันที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันเดินทางกลับ
พอไปรับทรัพย์สินคืนที่สนามบินนะคะนางพอลล่าก็กล่าวขอบคุณตำรวจ
แล้วนางสาวพรไพรินด้วยโดยบอกว่าไม่รู้ตัวเลยจริง
ไม่รู้เลยว่าทำเงินหายที่ไหนนึกไม่ออก
นึกไม่ออกนึกไม่ออกเลยคือรู้ว่าหายไปแต่ไม่รู้ว่ามันไปตกหล่นที่ตรงไหน
ไม่รู้ว่ามันไปหายอยู่ตรงไหนค่ะ
บอกว่าขอบคุณคนไทยมากเลยนะที่มีจิตใจดี
ตัวเธอชอบประเทศไทยมากมาเที่ยวที่นี่ก็หลายต่อหลายครั้งแล้ว
และจะกลับมาเที่ยวอีกหลังจากนั้นก็มอบของขวัญตอบแทนน้ำใจของ
ให้กับพลเมืองดีคนนี้นางสาวพรไพรินเนี่ยนะคะ
แล้วก็สวมกอดกันทั้งน้ำตาเลย
เห็นภาพนี้ก็ประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวของนางสาวพรไพริน
ดีจังเลยเขาถือเป็นตัวแทนของคนไทย
ที่เป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่ส่งให้คนต่างชาติได้เห็นว่า
มาที่นี่เราไม่ได้มีชื่อเสียงด้านไม่ขออภัยคุณผู้ชม ไม่ได้มีชื่อเสียงด้านไม่ดีอย่างเดียวอะ

แล้วเขาจะกลับไปบอกเพื่อนเขาที่บ้านเมืองเขาว่ามาแล้วเนี่ยเขาเจออะไร
นี่หลายหลายเคสแล้วนะคะที่ต่างชาติจะ

ลืมกระเป๋าไว้เงินรวมทรัพย์สินเป็นล้านเลย

เอาชื่นชมจริงขอบคุณคนไทยคนนี้ที่ทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีแบบนี้